มีความเคลื่อนไหวที่สำคัญของเสียงพักรัฐบาลนะครับคุณผู้ชมครับ
เมื่อล่าสุดห้าพักเล็กที่เคยอยู่ร่วมรัฐบาลด้วยกันได้ออกมาประกาศถอนตัวจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาล
และขอเป็นพักฝ่ายค้านอิสระนะครับ

ประยุทธ์จันโอชาให้เดินหน้าประเทศไทยต่อไป

พอแต่งตั้งคอรมอเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย
พวกเราก็ได้รับการตอบสนองค่อนข้างน้อย
นายมงคลกิจสุขสินทรานนท์

ประกอบไปด้วยพักไทยศรีวิลัย
พรรคพลังไทยรักไทย พรรคประชาธิปไตยใหม่ พรรคประชาธรรม
และพรรคครูไทยเพื่อประชาชน

พร้อมทำหน้าที่ฝ่ายค้านอิสระอย่างเต็มตัวยืนยัน

เพราะอึดอัดใจที่ไม่มีคนของพักเล็ก

และถูกจำกัดสิทธิ์ในการอภิปรายเรื่องต่างๆ

สและหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปไตยใหม่

ร่วมจัดตั้งรัฐบาลมากับมือ

และไม่ทำตามที่พูดเอาไว้
ขณะที่มือประสานอย่างร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่า
ยังต้องโยนให้คนที่ไปชักชวนพักเล็กเหล่านี้

พร้อมแนะให้ฟังพักเล็กบ้าง
ไม่อย่างนั้นวันหนึ่งจะเสียใจ
คือทุกเรื่องมันมีที่มาที่ไปนะครับ

ก็ต้องฟังเขามั่งเอาตรงๆนะครับ
ผมไม่ได้เข้าข้างพี่น้องสิบพักของผมนะครับ

คุณไม่ฟังอะไรเลยคุณจะทำอะไรก็ทำเลย

อันนี้ก็ ก็ต้องไปแก้ปัญหาเอง

เรื่องของความสัมพันธ์กับพรรคร่วมเนี่ยค่ะ คือคือพรรคร่วม

เขาเซ็นสัญญากับใคร
คนนั้นควรจะรับผิดชอบ

หัวหน้าพักรักผืนป่าประเทศไทยที่ขู่ถอนตัว
แต่สุดท้ายก็เปลี่ยนใจกลับมา

แม้ปรากฏการณ์ต่อรองที่เกิดขึ้น

เห็นอนาคตของรัฐบาลเสียงปริ่มน้ำมาก่อนหน้านี้

ในฐานะแก่นำพักร่วมรัฐบาล
ที่มีมากถึงสิบเก้าพักการเมือง

ต้องหาวิธีต่อลมหายใจให้กับรัฐนาวา